คุณผู้ชมครับมาดูพระลูกวัดทำหน้าที่สายลับบ้าง
คือวัดแห่งนี้ มีหัวขโมยเข้ามาแล้วหลายครั้ง ค่ะ
พระท่านบอกว่าเดี๋ยวจับโชว์เลย

มันกลับมาขโมยตู้บริจาคของวัดอีกไปดูครับ

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับภาพกล้องวงจรปิดชัดเป๊ะอืม

เสื้อเทาเนี่ยย่องมาขโมยเงิน
นี่ฮะโอ้เอาเสื้อปิดหน้าด้วยนะปิดหน้าครึ่งหนึ่งด้วย
เข้ามาแล้วแล้วถอดรองเท้าด้วยเดี๋ยวจะเห็นรอยรอยรองเท้า
เขาเอามาจ่ายไว้เป็นค่าบำรุงตลาดนัด
แล้วก็เป็นค่าไฟของวัดไอ้หมอนี่เอาไปหมดเลย
พระลูกวัดสังเกตพฤติกรรมของในการพบว่าก่อเหตุมาแล้วหกครั้ง
แต่ละครั้งนะมาถึงปั๊บมานี่เลย
ตรงนี้คืออะไรรู้ไหมกุฏิเจ้าอาวาส
แล้วเข้าออกง่ายประตูไม่ได้ล็อกอยู่ใกล้ชุมชนนะครับ
แล้วก็จะมีคนเล่ร่อนเข้ามาประจำเลย
ซึ่งพฤติกรรมของในการนะถูกกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ ค่ะ
ครั้งจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดสิบหกตัวในวัด

จริงเข้ามาหกแต่กล้องวงจรปิดจับได้สี่
เวลาตีหนึ่งครึ่งของวันที่สิบหกตุลาคม
ขออภัยครับสิบแปดตุลาคมที่ผ่านมาการเสื้อม่วง

เสื้อม่วงเข้ามาพระลูกวัดรออยู่แล้ว

พระท่านดักรออยู่แล้วนี่ครับ
จับได้แล้วการมานี่สิ
เองทำหลายครั้งแล้วนะ
กว่าจะจับได้ตอนแรกการหนีไปในห้องน้ำ

นะครับก็ถูกส่งตำรวจสพนขาวดำเนินคดี

แล้วก็ไม่อยู่บ้านตระเวนขโมยไปทั่ว
ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยถูกสั่งส่งตำรวจแล้วนะ
แต่ท่านเจ้าอาวาสท่านเมตตาสูงมาก

ส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลพะหนพลพยุหะเสนา
ไม่กี่วันปั๊บออกมาอีก
คราวนี้ท่านเจ้าวาดก็เลยบอกกรรมการวัด
เอาไป เอาไปหาตำรวจได้แล้ว

แจ้งสองข้อหาครับลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
แล้วก็เสพสารเสพติดแล้วก็ตรวจปัสสาวะ
ก็เจอไงฮะเจอก็เลยต้อง
แจ้งข้อหาเสพสารเสพติดไปด้วย นี่ครับ ครับ